ปนกันแล้วออกมาอยู่ในร่างกายคุณวรยุทธ์เนี่ยมันเกิดก่อนอุบัติเหตุ
คือตัวนี้จากเอกสารทางวิชาการยืนยัน นะฮะ
ความเข้มข้นของโคเคนที่อยู่ในร่างกายนะครับแล้วก็ถูกกำจัดออก
ในช่วงระยะระยะเวลา ไม่เกิน สิบสองจุดห้า ชั่วโมงเนี่ย
เป็นการยืนยันนะครับว่ามีการเสพโคเคนร่วมกับการดื่มแอลกอฮอล์
มันจะมาเสพแล้วดื่มคนละรอบไม่ได้เช่น
อาจจะมีการเสพช่วง ตีสี่ตีห้าแล้วก็มาดื่มเหล้าหลังชน

ซึ่งถ้ามันทำยากับแอลกอฮอล์มันก็จะเจอโคคาเอทิลีน

ใช่ใช่เพราะมันเจอทั้งสองตัว
ทั้งตัวที่บอกว่าเกิดจากการเสพโคเคน
และตัวที่เกิดจากการเสพโคเคนร่วมกับดื่มแอลกอฮอล์